ต่อเรื่องของคดีแพรวาเก้าศพกันหน่อยนะฮะก็ใกล้จบแล้ว
เพราะมีเศรษฐีไปติดต่อขอซื้อที่ดินแล้วมูลค่า ห้าสิบ ล้าน ยี่สิบเอ็ด ไร่
นัดจ่ายเงินกันวันพุธนี้แล้วก็คาดว่าครอบครัวของผู้ที่ เสียหาย
แล้วก็เสียชีวิตบาดเจ็บนะฮะจะได้เงินชดเชยในสัปดาห์หน้านะครับ
เรื่องนี้จากเหตุการณ์ที่นางรัฐดาวันเทพหัสดินณอายุทยานะครับ
ซึ่งเป็นแม่ของแพรวาก็ประกาศขายที่ยี่สิบเอ็ดไร่
ที่อำเภอสามร้อยยอดมูลค่าห้าสิบล้านเพื่อนำเงินไปชดใช้ให้กับผู้เสียชีวิต
ผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ตามคำพิพากษาของศาล
ทั้งหมดนั้นก็ยี่สิบหกล้านได้พร้อมกับดอกเบี้ยตั้งแต่วันที่เกิดเหตุนะครับ
เมื่อวานทางครอบครัวของแพรวาบอกว่ามีเศรษฐีใจบุญคนหนึ่งติดต่อมาขอซื้อที่แล้ว
แล้วก็เตรียมจะจ่ายเงินกันในวันพุธนี้แล้วนะครับ
จากนั้นทางครอบครัวจะนำเงินไปวางที่ศาลถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด
คาดว่าครอบครัวของผู้สูญเสียทั้งหมดนั้นจะได้เงินเป็นเงินเยียวยาพร้อมกับดอกเบี้ยครบทุกคนในสัปดาห์หน้านะครับ
ทางด้านของนางทวินเช้าเที่ยงนะฮะอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีซึ่งเป็นแม่ของดรศาสตราเช้าเที่ยง
หรือว่าดรเป็ดนั้นก็เป็นหนึ่งในเก้าของครอบครัวผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
ก็ต้องนั่งร้อยมาลัยอยู่ที่ตลาดนัดในเขตเทศบาลเมืองราชบุรีนะที่ต้อง
ทำแบบนี้ก็ต้องเพื่อเอาชีวิตรอดต่อไปบอกว่าตั้งใจถ้าได้เงินมาเมื่อ
จะนิมนต์พระหนึ่งร้อยรูปมาทำบุญครั้งใหญ่เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้
กับลูกชายคือดรเป็ดครับจะจัดพิธีที่วัดเดียวกันกับที่เผาศพลูกที่ราชบุรี
ก่อนหน้านั้นอยากให้คดีจบเร็วๆจึงได้ไปบนบานสารเก่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะเคย
กระทั่งไปขอให้ดวงวิญญาณของลูกชายช่วยเหลือขอให้มีอะไรดีขึ้นมาบ้าง
เพราะแม่เหนื่อยมากแล้วขอให้จบเรื่องสักทีเถอะเพราะเงินเยียวยาที่ได้มาไม่เยอะอะไรมากมายหรอก
ได้มาก็หนึ่งล้านกว่าบาทหนึ่งล้านห้าแสนบาทตอนนั้นลูกชายถ้าลูกชายอยู่ได้เงินเดือนเกือบ
บาทแต่นับจนถึงตอนนี้คิดไปคิดมาแล้วมันก็คงไม่คุ้มอะไรนะกับเงินที่ได้มา
ล้านกว่าบาทครั้งเดียวกับลูกชายได้เงินเดือนห้าหมื่นบาทแล้วก็อยู่กับแม่ตลอดชีวิต
ในวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้มีการเรียกผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดไปประชุม
คือประชุมเมื่อวานนะฮะแล้วก็มีการหามรือเรื่องของเงินชดเชยทั้งหมดด้วย
ขณะเดียวกันนะฮะนักข่าวพยายามถามอีกคนนึงที่เกี่ยวข้องคือคุณนัท
คุณนัทเทพหัสดินณอายุทยาแน่นอนเป็นพี่ชายต่างมันดาของแพรวา
ที่ผ่านมาไม่อยากพูดไม่อยากเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
แต่ล่าสุดบอกแล้วว่าเก้าปีที่ผ่านมาครอบครัวและตัวเองรู้สึกสะเทือนใจ
ต้องกราบแสดงความเสียใจกับครอบครัวทุกคนที่สูญเสียญาติพี่น้องไป
ตอนนี้สิ่งที่ดีที่สุดที่ครอบครัวทำได้คือ
ก็อยากจะให้ทุกครอบครัวนั้นได้รับความเป็นธรรมและได้เงินเยียวยา
เชื่อว่าคงอีกไม่นานนี้ทุกอย่างจะจบลงนะครับ
เราเองถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันเนี่ย

คือไม่มีวันไหนที่เขามีความสุข
จริงเรื่องแบบนี้แบบ
ผมถึงบอกว่าเราไม่ได้อยากออกมาพูดอะไรเยอะ
เพราะว่าพูดไปก็ไม่มีมันไม่มีอะไรดีขึ้น
แล้วก็ยิ่งพูดไปแล้วเดี๋ยวไปกระทบใคร
เราก็ไม่อยากที่จะให้ความรู้สึกของคนที่เขาสูญเสีย

ยังไงก็ขอแสดงความเสียใจด้วยอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็เชื่อว่าเร็วนี้เนี่ยทุกคนจะได้รับความเป็นธรรมแน่นอนนะครับ